ส่วนข่าวนี้ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวนี้ครับ

ครอบครัวที่ลูกสาวสิบสี่น่ะ
เออหายถูกหลอกหายไปนะครับ

เข้าใจ ไปควบคุมไอ้บนนู้นนะ ไม่มันตามหลัง

น้องเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีวิ่งกอดเลย

กอดพ่อกอดแม่โอ้โหผมนี่ขนลุก
หลังจากเธอหายตัวออกจากบ้านไปเป็นสัปดาห์น่ะ

สืบสวนตามจนหาตัวเจอนะครับ
ไปเจอที่นู่น บ้านบ้านพักแถวควนขนุนพัทธลุงนู่น
สภาพจิตใจของเด็กหญิงเนี่ยต้องได้รับการเยียวยาโดยด่วนครับ

หลอกพาตัวไปตั้งแต่วันที่สิบกรกฎาคม
จากนครศรีธรรมราชไปพัทธลุงนู่น

สำหรับปฏิบัติการค้นหาเด็กหญิงเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ

กระทั่งผู้เสียหายเนี่ยแชทข้อความมาหาพ่อหาแม่
จนทราบพิกัดว่าผู้เสียหายเนี่ย
ถูกพาตัวไปที่พัทธลุง
จนกระทั่งสิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานระดมกำลังกันค้นหาครับ

ท่ามกลางความดีใจของพ่อแม่แล้วตัวลูกเอง
กอดกันกลมเลยครับคุณผู้ชมครับ
มึงทีหลังมีอะไรมึงบอกป้ามึงอยากกลัวว่าป้าจะถูกยี่ไรบอกเลยถ้ามึงไม่ผิดมึงบอกนี่ คือถ้าเรื่องมันนี้ไม่ต้องกลัวลูก คือ โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ย

ลูกสาวลูกนะใครดูทีวีอยู่ลูกนะ

สำหรับปฏิบัติการค้นหาเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ทราบแล้วก็พบเบาะแส
ว่าคนพาตัวไปคือในหมู
ในหมูนี่อายุสามสิบปีเป็นอดีตในจ้างของพ่อกับแม่
แล้วเข้าไปปิดล้อมบ้านพักคาดว่าเป็นแหล่งกบดานแหละนะครับ

แต่ในหมูเนี่ยอาศัยความชำนาญพื้นที่ครับ
หนีหนีไปได้ฮะ
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าหลังจากถูกนะครับ
พาตัวมาก็ฉวยโอกาสหยิบโทรศัพท์ของเพื่อนของในหมูเนี่ย
ส่งข้อความแชทหาพ่อหาแม่แล้วปักหมุดพิกัดเลย

ล่าสุดพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
เข้าดูแลผู้เสียหายแล้ว
ส่วนชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการไล่ล่าในหมูมา

โอ้โหกลับเข้าสู่อ้อมอกพ่อแม่ได้ในที่สุดนะคะ เนี่ย ฮะ